น้องดอมน้องน้ำแข็งอันเป็นที่รักยิ่งของผม
อยู่บนเรือสามลำนี้ครับ
เขาสนุกหรือเขาตกใจอะพี่เบิร์ต
ไม่ไหวนะดอมถ้าอย่างนี้ใครเจอก็ต้องตกใจป่ะ

เฉพาะเรือเนี่ยมันหัวชนขึ้น
ตึ้งตึ้งก็เมาเรือจะแย่แล้ว

ถ้าอยู่ในบรรยากาศแบบนี้จะเป็นยังไง
คุณผู้ชมทะเลมันบ้ามันคลั่งนะครับช่วงนี้ครับ

นี่คือช่วงที่ระทึกที่สุดของนักท่องเที่ยว

นี่คือกลางทะเลครับคลื่นลมแรง
ผู้โดยสารกรี๊ดไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้สนุก
แต่ตกใจสุดขีดครับคุณผู้ชม
น้ำทะเลมันทะลักพลักเข้าไปในเรือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมมีคนเอาคลิปนี้ไปลงโซเชียลมีเดีย

เจ้าของคลิปบอกว่าผู้โดยสารในเรือถ่ายคลิปดังกล่าว
ส่งมาให้เป็นช่วงที่เรือสามลำพานักท่องเที่ยวนะครับ
เดินทางจากเกาะพีพีจะไปภูเก็ต

มันเป็นช่วงมรสุมไงนะครับ
คนคุมเรือก็อาศัยความชำนาญ
แต่ทั้งนี้นะครับทั้งนี้เขาก็สามารถเนี่ย
ส่งผู้โดยสารถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
แต่ผมว่าผู้โดยสารสามลำนี้จำไปจนตาย
ดูสิครับว่าเรือมันกระโดดขึ้นเหนือน้ำสูงแค่ไหน
คลิปนี้นะครับผู้โพสต์ต้องการแจ้งเตือนนัก

เฝ้าระวังและตรวจสอบสภาพอากาศ

ฟ้าใสกิ้งห้านาทีเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมครับฝนมันมาทั้งฟ้าฮะ

เวลาสภาพอากาศเนี่ยมันแปรปรวนเนี่ย